ไม่กี่วันก็จะเข้าสู่ช่วงของเทศกาลกินเจครับแน่นอนครับ
ปีนี้เยาวราชจัดยิ่งใหญ่เหมือนเดิมก็จะมีการจัดงานเทศกาลกินเจ
สิบวันสิบคืนแล้วก็ให้ประชาชนไปร่วมกินเจเพื่อทำบุญด้วยกันนะครับ
ซึ่งวันนี้ก็มีการประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมเรื่องนี้ครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด
กรุงเทพมหานครนะครับนายสานนท์หวังสร้างบุญก็บอกว่า
เทศกาลกินเจก็ถือเป็นการเป็นประเพณีสำคัญประจำปีครับ
โดยเฉพาะเยาวราชก็เป็นเอกลักษณ์ของเทศกาลกินเจของกรุงเทพและของไทยไปแล้ว ก็ตั้งเป้าว่ากินเจปีนี้ครับ
ทางด้านของนายประสิทธิ์องค์วัฒนาประธานจัดงานประเพณีกินเจเยาวราช สองพันห้าร้อยหก
แล้วก็เป็นประธานสภาวัฒนธรรมเขตสัมพันธวงศ์บอกว่ากินเจเยาวราชปีนี้ครับจัดขึ้นภายใต้แนวคิด
ใจบริสุทธิ์สุขภาพดีมีมงคลต่อเนื่องกัน สิบ วัน สิบ คืนครับ เริ่มตั้งแต่ สิบสี่ ไปจนถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม
ไฮไลท์ของงานนี้จะมีพิธีรวมผงทูบจาก ยี่สิบสอง ศาลเจ้าที่เยาวราชมาไว้ที่มณฑลพิธี
ให้ประชาชนร่วมศักระและขอพรกันเพื่อความเป็นสิริมงคล
แล้วก็มีการจัดทำอาหารเจมงคลกระทะใหญ่เป็นผัดหมี่สวรรค์ธัญพืชมงคลแจกฟรี
รวมถึงมีขบวนแห่รถบุพชาติองค์สมมุติพระโพธิสัตว์กวนอิมที่ยิ่งใหญ่สวยงามครับ
แล้วก็มีการจำหน่ายอาหารเจมีบูธมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบร้านค้าเรียงรายตลอดถนนเยาวราชด้วยนะครับ
ด้านศูนย์พยากรเศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยบอกว่า
มีการไปสำรวจพฤติกรรมการจัดจ่ายใช้สอยของประชาชนช่วงกินเจที่จะถึงนี้
แนวโน้มน่าจะคึกคักกว่าปีก่อน
และคาดว่าจะมีเงินสะพัดประมาณ สี่หมื่นสี่พัน ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีก่อนประมาณ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์

โดยเฉพาะประชาชนเขามองว่าตอนนี้เศรษฐกิจดีขึ้น
ก็มีความกล้าในการจับจ่ายใช้สอยกันมากขึ้นด้วยนะครับ